ไปดูเหตุระทึกที่นครปฐมหลายคนบอกว่าเอ้ยอันนี้ดูแล้ว
แต่ผมมีอีกมุมหนึ่งให้ดู คุณผู้ชมเห็นผู้ชายที่มาลากอดีตแฟนไปจากมุมใกล้ๆไหม
ลองดูมุมนี้บ้างแล้วเดี๋ยวดูความคืบหน้าของข่าวต่อไปครับ

คนอะไรทะลุมาจากผนัง ทุบทุบทะลุผนังออกมาครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เข้าไปลากผู้หญิงฮะ เข้าไปลากผู้หญิง
เหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมฮะ เราจะเห็นตั้งแต่ผู้ก่อเหตุนี่นี่เป็นภาพคนละมุม
เป็นภาพคนละมุม ผู้ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหเดินมานะครับ
เอาไม้มาตีตีตีนะครับประตูเนี่ย จนเป็นช่องเบลอแล้วตัวเขาก็มุดเข้าไป
แล้วไปเดินหาแฟนสาวอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพไปนะผมจะเล่าไปเรื่อย
นี่แหละครับพอเข้าไปได้นะนี่นี่ตีตีตีตีจนแตกประมาณหนึ่งทุบทุบ
แล้วมุดเข้าไปฮะ เข้าไปล็อกคอแฟนสาวแล้วลากออกมาจากบ้านครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาจอดรถบริเวณนั้นพอดีนะครับคนในรถลงมาช่วย
พาฝ่ายหญิงขึ้นรถไปแล้วขับหนีหายไปครับคุณผู้ชมตกใจไหม
ลูกสาวหายฉุดออกจากบ้านไปแบบนี้ เหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานะฮะหลานของฝ่ายหญิงเอามาโพสต์ครับ
เพื่อตามหาน้าสาวที่ถูกแฟนเก่าเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านแล้วลากลากลาก
ว่านางสาววิสรุตาหรือว่าน้องอุ๋มผู้เสียหายกับนายโจผู้ก่อเหตุเป็นแฟนกันครับ
แต่เลิกกันสักปีกว่าแล้วได้มั้ยนะฝ่ายชายขี้หึง ฝ่ายชายขี้หึง
ทนไม่ไหวขอเลิกครับตีตัวออกหาก
แต่นายโจเนี่ยไม่ยอมบุกมาที่บ้านแล้วก็อุ้มน้องอุ๋มออกไปแบบนั้น
ตำรวจไปสืบสวนจนพบว่าอุ๋มถูกพาไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ
ตำรวจจึงตามไปรับตัวมาที่โรงพักส่วนนายโจผู้ก่อเหตุหนีไปแล้ว
อุ๋มน่ะโอ้โหพอเจอพ่อเจอแม่
คุณผู้ชมฮะขวัญคงเสียถูกกระชากลากดึงออกจากบ้าน
ขึ้นรถไปแบบนี้ไปดูตอนเจอพ่อกับแม่หน่อยครับ

ลากไปเฉยก็มีแผลนิดหน่อยค่ะ
แล้วเขาอุ้มเราไปเพราะอะไรอะคะพี่

ก็ปลอดภัย แล้วนะคะ กลับ มาอยู่กับครอบครัวแล้ว คือครอบครัวของผู้เสียหายก็ยืนยันไม่เอาความใดก็ ห้า ปีเฉย
ขอให้เลิกแล้วต่อกันไม่มาเกี่ยวข้องกันอีกนะคะ
นายโจเองเนี่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
พอรู้ว่าครอบครัวไม่ดำเนินคดี
ก็มาพบพนักงานสอบสวนสพสัมพรานค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เราได้คุยกับคุณอุ๋มผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งได้เปิดใจกับทีมข่าว
บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
แล้วยืนยันว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายชายไม่ได้ทำร้าย
แต่ว่ากลัวเพราะว่ามีการข่มขู่
หลังจากนี้มั่นใจนะคะว่าจะไม่กลับไปหาฝ่ายชายอีก
เพราะว่าถ้ารักกันจริงก็คงไม่ทำร้ายกัน
ส่วนเรื่องเงินและหนี้สินตลอดระยะเวลาที่คบหากันนะคะ
ในช่วงสองปีแรกฝ่ายชายเป็นคนหาให้จริง
แต่ในช่วงสี่ปีหลังเนี่ยเธอเป็นคนให้ฝ่ายชาย
แล้วก็คงมากพอแล้วจึงไม่จำเป็นต้องเคลียร์หรือคืนค่ะ

ไม่ตายก็ต้องอยู่ตรงนั้นไปตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้าน
จะมีใครมาช่วยเราไหมแล้วทางบ้านจะเป็นห่วงเราไหม
เขาต้องเป็นห่วงแน่แม่เขาต้องไม่ได้หลับได้นอนนะคะ
ไม่ได้ทำร้ายค่ะแต่ก็ข่มขู่
ก็คือถ้าพูดปิดหูก็เราก็กลัวเหมือนกันว่า
อารมณ์เขาจะทำร้ายเราหรือเปล่า
ถ้ารักแล้วทำร้ายกันขนาดนี้ก็คงไม่กลับแล้วค่ะ
มาฟังทางฝั่งนายโจค่ะนายโจผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ยอมรับว่าได้ทำผิดเพราะว่ารู้สึกกดดัน
แล้วก็อัดอั้นปัญหาชีวิตคู่ตลอดระยะเวลาที่คบกันหกปี
เขาบอกว่าเขาต้องไปมาร้อยเอ็ดนครปฐม

แล้วระยะหลังรู้สึกว่าฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
ก็เลยคิดไปเองว่าฝ่ายหญิงมีคนอื่น
พอไปเคลียร์ที่บ้านก็ถูกบ้านโน้นไล่
แถมฝ่ายหญิงก็หนีหน้าทั้ง
ทั้งที่เขาบอกว่าเขาออกไปหาเงินใช้หนี้

ก็ง้อสารพัดแต่ไม่เคยได้รับคำตอบว่า
มีคนอื่นหรือเปล่าหรือเขาผิดตรงไหน
วันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คิดอยู่ในใจว่า
ยังไงก็ต้องปล่อยออกมาซึ่งก็ได้เคลียร์กันแล้ว
ในใจลึกยังรักและเป็นห่วงฝ่ายหญิง
แล้วตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้ว
อยากจะขอโทษฝ่ายหญิงและครอบครัวด้วย
และหลังจากนี้จะไม่เข้าไปทำให้ลำบากใจอีกค่ะ
ที่ผมไปง้อเขาเนี่ยส่งข้อความไปง้อ

ไม่เคย ได้คำตอบจากเขาเลยแม้แต่สักคำเดียว
นั่นแหละมันถึงเกิดถึงความอึดอัด

เจตนาผมแค่ผมเอาเขาออกไป
เพื่ออยากจะคุยว่าผมผิดอะไร

แต่พอมาถึงบ้านยืนฝนตกตกยังไม่ทันเข้าบ้าน

หลังจากสองฝ่ายเปิดใจกับผู้สื่อข่าว
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงก็จับมือกันนะคะ

คือเลิกแล้วต่อกันไม่มาข้องเกี่ยวกันอีก
แม่ฝ่ายฝ่ายหญิงนะคะรวมถึงกันจอมพลังด้วยที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือให้จบลงด้วยดีค่ะ ครับ